อัปเดตเรื่องราวของหนุ่มนี้ดีกว่าค่ะ

เอมตามใจตุ๊ดคุณผู้ชมก็รู้กันดีอยู่แล้ว
ว่าเธอเนี่ยแยกตัวมาเพื่อจะมาแบบว่าทำช่องเป็นของตัวเองใช่ไหม
เพราะว่ามีกระแสออกมาซึ่งเธอเองก็ยอมรับเหมือนกันเนาะ
ส่วนที่คนเม้นต์แบบโอ๊ยบอกว่าดังแล้วชิ่ง

เอ็มจะว่ายังไงรวมถึงแหวนค่ะ

ที่แฟนหนุ่มเพิ่งจะมอบให้เนื่องในวันวาเลนไทยที่ผ่านมา
จะได้คิววิวาแล้วหรือเปล่าไปฟังทั้งหมดรวบยอดกันเลยจ้า ตอนนี้เอ็มจะบอกว่าคนไทยอะสมมติมีสิบคนหนึ่งคนแยกออกไปหนึ่งคนดังเราแยกวงแล้วสมมติแยกกลับกันเก้าคนเดินออกหนึ่งคนล่ะถูกปะเราต้องแบบต้องคิด
ดังเราแยกวงมันไม่มีหรอกมันมีแค่เราไม่รู้เหตุผลการที่เขาแยกออกจากกันมากกว่าค่ะ เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ค่ะ แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมกับคุณแฟนเป็นไงคะจะแต่งงานกันยังคะ ยังยังยังไม่แต่งเลย ได้วาเลนไทน์ แหวนนี้ได้วันไหนนะ
ก็ไม่ได้แค่แหวนให้ดอกไม้ลิลลี่แล้วก็กุหลาบ

แล้วคนไม่มีแฟนมาดูคลิปนี้ก็คือตายไปเลย
ก็คือคนไม่มีแฟนก็ อะไรนะ ทำไมเขาทำอย่างนี้กับเราอะ ไม่มีแฟนก็ไม่อิจฉาหรอกแต่ว่าติดตามอยู่นะจ๊ะ ใช่ค่ะก็ติดตามย้ายไปช่องไหนก็ดูอยู่